พูดถึงช่วงล่างของรถยนต์มีหน้าที่โดยตรงเลย
ก็คือลดการสั่นสะเทือนจากล้อที่สัมผัสกับผิวถนน

ทีนี้นอกจากเรื่องของการลดการสั่นสะเทือนแล้ว
หน้าที่อื่นยังมีอีกนะคะคุณผู้ชม
เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันรวมถึงการบำรุงรักษา

คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาทำการตรวจเช็คสภาพรถยนต์กันนะคะ

ทำให้เราสามารถยืดอายุการใช้งานรถของเราได้ยาวนานขึ้น
ที่สำคัญค่ะยังเป็นการลดภาระเรื่องของการซ่อมบำรุงด้วยนะคะ

ทำให้เราสามารถมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ
แล้วก็จะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทียังไงล่ะคะ
ช่วงล่างเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญค่ะ
มาดูที่การสัมผัสด้วยความรู้สึกกับวิธีการโยกล้อ
ที่ต้องยกล้อรถก็เพื่อตรวจสภาพของลูกหมาก
ว่าเริ่มเสื่อมสภาพมีการหลวมคลอนแล้วหรือไม่
เนื่องจากล้อรถนั้นถูกลูกหมากยึดติดไว้
ซึ่งการโยกล้อนี้จะช่วยทำให้เราเช็คสภาพของช่วงล่าง สาม ชิ้นหลักๆ ได้ง่ายๆ
นั่นก็คือลูกหมากปีกนกบน ลูกหมากปีกนกล่าง และลูกหมากปลายแร็คค่ะ
โยกล้อเพื่อเช็คลูกหมากปีกนกบนและล่าง
เริ่มที่การเช็คลูกหมากปีกนกกันก่อนค่ะ
โดยผู้ใช้รถทำท่าเหมือนการจับพวงมาลัยที่ถูกต้อง
นั่นก็คือจับที่ตำแหน่ง สิบสอง และ สิบหก นาฬิกา

โดยจับไปที่ล้อรถด้วยท่าทางที่สามารถจะผลักและดึงได้

นั่นหมายความว่าลูกหมากปีกนกเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว
เพื่อความแน่ใจและเข้าถึงหลักการ
ควรตรวจสอบที่ยางกันฝุ่นลูกหมากว่ามีการเสื่อมสภาพของยางกันฝุ่นหรือไม่
ถ้ามีการเสื่อมสภาพของยางกันฝุ่นด้วย

เพราะจะทำให้การควบคุมรถไม่ได้เสถียรภาพ

เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยก็ควรเปลี่ยนลูกหมากได้แล้วนะคะ
ต่อมาถึงคิวของลูกหมากปลายแร็กกันบ้าง
การตรวจเช็คลูกหมากปลายแร็กนี้ก็ไม่ต่างจากการตรวจเช็คลูกหมากปีกนก
เพียงแค่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งการจับโยก
จาก สิบสอง และ หก นาฬิกามาเป็น เก้า และ สาม นาฬิกา
หรือทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออก

นั่นก็คือการผลักและดึงล้อรถของคุณ
ซึ่งหากลูกหมากที่ยังมีประสิทธิภาพเต็มที่อยู่
การให้ตัวของล้อก็จะมีน้อยมากหรือไม่มีเลย
แต่หากเริ่มเสื่อมสภาพแล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์เดียวกันกับลูกหมากปีกนก
ซึ่งเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนระบบบังคับเลี้ยวนั้น
ต้องตรวจสอบให้แน่ใจถึงแหล่งที่มาของการให้ตัวนี้ก่อน

ไม่เช่นนั้นหากเปลี่ยนอะไหล่แล้วไม่หาย
ก็จะทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณมากเกินไป
เนื่องจากทำไม่ถูกจุดค่ะ